บนี้บางคนบอกว่าจะฉลองกันในครอบครัว

บางคนบอกว่าลดเลยเมนูหมู
เพราะอะไรตอนนี้ราคามันพุ่งสูงเหลือเกิน
ขายปลีกไปแตะสองร้อยกว่าบาทแล้ว
สำรวจตลาดสำรวจเขียงหมูกันหน่อยค่ะ

ราคาเนี่ยไม่ว่าจะหมูสามชั้นสัน
อกสันในนี่ขยับไปแตะโลละสองร้อยแล้วนะ

ทุกคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยคุณผู้ชม

นี่เห็นราคาที่เราขึ้นอยู่หน้าจอไหมคะ
บอกว่าโอ้โหราคามันพุ่งแรงแต่เศรษฐกิจมันฝืดเคือง

บอกว่าเนี่ยค่าชำแหละหมูในโรงงาน

แต่พอหักลบกลบหนี้ทุกอย่างแล้วน่ะ

นอกจากที่อุทัยแล้วคุณผู้ชม

ราคาของสันคอเนี่ยก็แตะ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ

เจ้าของร้านโกตาหมูสดบอกว่า
ราคาหมูน่ะมันพุ่งขึ้นมาสักสองอาทิตย์แล้ว
เพราะว่าหน้าฟาร์มส่งหมูราคาสูง

คนซื้อที่เขาขายพวกอาหารตามสั่ง
ก็บอกว่าโอ้ยมันเป็นผลกระทบเยอะเลยแหละ

อยากให้ภาครัฐมาดูแลกันหน่อยค่ะ
ทีนี้เราไปตรวจสอบเรื่องราคาหมู

เมื่อวานนี้เนี่ยขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้ค่ะ

สตางค์นะคะแต่ที่สูงสุดแพงสุดเนี่ย

ราคาเฉลี่ยเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบสองบาทห้าสิบ

ราคาหมูแพงหันไปทานปลาแทนตอนนี้